ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุค่ะที่พระนครศรียุธยารถสองคันพุ่งมาชนกันกลางแยกนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้ก็คือมีคนที่ได้รับบาดเจ็บค่ะคนขับรถฟอร์จูเนอร์ก็คือเป็นหนึ่งในคันที่มาชนกันเนี่ยนะ
ถึงขั้นต้องมีคนไปถามว่าโอ้โหมีพระดีอะไรถึงรอดชีวิตมาได้นะ
เขาก็บอกว่าเชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อรวยพระเกจิชื่อดังที่คุ้มครองนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะ ก็มากันถึงตรงแยกพอดี ต่างฝ่ายต่างมา ครับ
พุ่งกันชนปั้งอย่างนี้นะคะ โอ้โหไม่มีไฟ แยกนี้แยกวัดใจ
รถฟอร์จูเนอร์นี่ข้างหน้ายับเลยอะนี่อื้อหือ
แต่ฟอร์จูเนอร์มานี่ดูแล้วแทบไม่ได้เบรกชะลอดูเลยนะครับ
ช่วงบ่ายสามโมงวันนี้ค่ะถนนในพื้นที่ตำบลพระแก้วอำเภอภาชี
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
คือรถฟอร์จูเนอร์กับรถกระบะนะคะพุ่งชนกันแบบนี้

ก็ไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางด้วยนะคะเสาไฟฟ้าหักไป หักโค้นไปต้นหนึ่งอะ
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบค่ะฟอร์จูเนอร์สีดำป้ายแดงนะคะ
มีคนอยู่ในรถสามคนบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย
อีกคันเป็นกระบะส่งน้ำแข็งอีซูซูสีขาว
ทะเบียนหนึ่งทพสี่สองหกเจ็ดกรุงเทพ
นายปริญญาจงอนุรักษ์วงอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับ
ก็บาดเจ็บนะคะหัวแตกแล้วก็ที่หน้าก็มีแผลค่ะ
คนขับกระบะส่งน้ำแข็งบอกว่าขับมาตามถนนมุ่งหน้าไปส่งน้ำแข็งให้กับลูกค้า
มาถึงแยกก็ถูกรถฟอร์จูเนอร์พุ่งชนเต็มๆอย่างที่เห็นค่ะ กลับมาจากทางตรงคือมาจากถนนใหญ่ครับผม แล้วก็ผ่านแล้วสี่แยกแล้วพอถึงจังหวะนั้นคือไม่รู้สึกครับมัน มึนครับผม ครับผมแล้ว รู้อีกทีก็ออกมา นั่นแหละครับ อ่าแล้วไงต่อ อืมอืมมึนเลย อืมอืมตอนนั้นเราขับ จะไปไหนอะ จะไปส่ง
ส่วนคนขับรถฟอร์จูเนอร์นะคะนายนัทพงศ์ธรรมาอายุสามสิบหกปี
ก็บอกว่าเขากับเพื่อนมากันสามคนขับมาจากสถานีรถไฟ
ขับความเร็วประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาถึงแยกไม่ทันระวัง
ก็คิดว่าถนนเส้นนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เห็นถนนโล่งเห็นว่ารถน้อยไม่น่าจะมีรถ
ก็เลยพุ่งไปเลยเต็มเต็มเขาเพิ่งไปทำบุญแล้วก็เช่าพระเครื่อง
หลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์มาบูชานะคะระหว่างขับรถกลับบ้าน
รวยคุ้มครองให้ปลอดภัยหลวงพ่อรวยเป็นพระเกจิชื่อดังนะคะ
ของเมืองเก่ามีความขลังเป็นอมตะด้านเมตตามหานิยม
เรื่องของโชคลาภแต่ตำรวจบอกว่าก็ต้อง
เดี๋ยวสอบปากคำทั้งคู่ทั้งคนขับฟอร์จูเนอร์และรถกระบะนะคะ
เบื้องต้นต้องมีการแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทร่วม
กับคนขับรถทั้งสองคันเลยค่ะ